คุณผู้ชมคะเราตามเรื่องของพี่เตี้ยมชให้นะคะ
ต้องบอกว่าพี่เตี้ยมชเป็นสุนัขที่อยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ชาวมชนักศึกษานิสิตแล้วก็คนที่ไปแถวนั้นเนี่ยจะรู้จักกันดี

คือเป็นสุนัขพันทางไม่ได้มีเจ้าของแหละ
แต่ก็คืออยู่ในนั้นแล้วทุกคนก็เอ็นดูมันนะคะครับ
คือทุกปีมันก็จะไปเนี่ยฮะวิ่งช่วงรับน้องขึ้นดอย
แล้วมีช่วงหนึ่งที่เขาต้องจัดระเบียบเกี่ยวกับเรื่องสุนัขภายในมหาวิทยาลัย
สุนัขจรจัดอะไรทั้งหลายเนี่ยก็ต้องลงทะเบียน ค่ะ
คณะวิทย์ที่มชเขาก็เลยลงทะเบียนให้ว่าเจ้าเตี้ยเนี่ยคือสุนัขของคณะวิทย์เขานะ ใช่เป็นพี่เตี้ยวิทย์มช ก็อยู่แถวนั้นก็เป็นพี่เตี้ยมชขวัญใจชาว
มชทั้งหลาย แต่ปัญหาก็คือว่าเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ย มันหายตัวไป
เตี้ยหายไปตั้งแต่สามพฤษภาคมตอนแรกก็นึกว่าเออก็คงไปไปมาเดี๋ยวคงกลับมา
เพราะว่ามันก็ไม่ได้อยู่เป็นแบบมีเจ้าของจนกระทั่งห้าพฤษภาคมอะค่ะ
หายไปนานผิดปกติเลยต้องมีการประกาศตามหาพี่เตี้ยมชแบบนี้
ถึงขั้นมีเงินรางวัลให้หนึ่งหมื่นบาทเลยถ้าใครเจอแล้วก็นำกลับมาส่งให้
แต่สุดท้ายก็เป็นเรื่องเศร้าเพราะว่าทุกคนเจอพี่เตี้ยในวันที่เจ็ดพฤษภาคมแต่ว่าเจอเป็นศพนะคะ
หลายคนคล่องใจมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่เตี้ย

ไปเจออยู่พื้นที่นอกมหาวิทยาลัยข้างทางข้างถนนแล้วก็ถูกใส่ถุง อุ้มเอาไว้ด้วย

ถ้าสมมุติว่าเจ้าเตี้ยมันจะออกมาเองหรืออะไรยังไงหรือใครพามาก็แล้วแต่
มันต้องไปตายจากที่อื่นไม่ใช่ว่าถูกรถชนตายแล้วก็นอนตายอยู่ข้างทางตรงนี้
เพราะมันถูกใส่ถุงมาแล้วใครเอาถุงมาทิ้งแถวนี้
เป็นคำถามที่หลายคนอยากได้คำตอบสุดท้ายไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันค่ะ
เขาไปเจอกล้องวงจรปิดใช่ไหม ไปเจอภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นตัวคนที่พาพี่เตี้ยไป
นี่ค่ะเป็นภาพในคืนวันที่สามพฤษภาคมนะคะ อ๋อก่อนที่จะหายตัวไปเลย
พี่เตี้ยหายตัวไปคือในภาพเนี่ยพี่เตี้ยนั่งเล่นกับน้องผู้หญิงสองคน
จนกระทั่งสองทุ่มครึ่งน้องกลับไปแล้วพี่เตี้ยก็มานอนที่จอดรถ
มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวคอยดูนะคะพี่เตี้ยนอนอยู่นะเห็นไหมที่วงสีแดงคือพี่เตี้ย
มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งค่ะขี่มาจอด อืมแล้วเรียกพี่เตี้ยขึ้นรถนี่ไง
นี่ไงมันวิ่งไปนี่คือเรียกมันขึ้นรถ
เรียกพี่เตี้ยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ไปเนี่ยพี่เตี้ยก็เดินไปหา
เขาก็ต้องคุ้นเคยกันเหรอหรือว่า พี่เตี้ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นหมาที่ ที่ที่มีอัธยาศัยดี
เพราะว่าอยู่กับคนเยอะ แสดงว่าเขาก็ต้องรู้ว่าแค่แค่เรียกแค่ทำอะไรสัญญาณให้มัน
มันก็จะมาหา เออก็คือแบบเป็นมิตรกับทุกคนอะไรแบบนี้แหละ
เขาก็ขี่พาพี่เตี้ยออกไปเลยค่ะนี่คือเบาะแสสุดท้ายที่มีในมอ
เฟซบุ๊คเตี้ยมชเป็นคนโพสต์คลิปนี้ไว้นะคะเพื่อจะตามหาตัวคนนี้บอกว่า
นี่คือเบาะแสสุดท้ายที่เรามีถ้าเกิดว่าไม่ใช่คุณแจ้งมาได้
เราจะได้ตามต่อเออคนในคลิปไม่เคยมาแสดงตัวมาก่อนครับ
เพจเนี่ยได้รับการมอบอำนาจจากแอดมินเพจเตี้ยมชให้เป็นผู้มีอำนาจในการประสานคดีเรื่องนี้
แล้วก็เลยมีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะ
พันตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุนีผู้กำกับการสภช้างเผือก
ก็มีการเรียกประชุมคณะทำงานสืบสวนเรื่องนี้เลยนะคะ
ประชุมกันอยู่สองชั่วโมงจนกระทั่งบ่ายที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อเหรอฮะซึ่งล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
อ่าพันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณีภูมิกับการสพช้างเผือกนะครับ
บอกว่าชุดสืบสวนเจอตัวผู้ต้องสงสัย
ตามภาพในกล้องวงจรปิดและณขณะนี้ถือว่า
ถ้าตามหลักฐานที่มีเนี่ยคือคนสุดท้ายที่อยู่กับเตี้ย
ค่ะนะฮะแล้วก็พาเตี้ยออกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปนะครับ
ตามกล้องวงจรปิดนะฮะแล้วเชิญตัวมาสอบถามแล้วนะครับ
อ่าก็ได้สอบถามสอบสวนพร้อมกับมีเจ้าหน้าที่ของ
ใช้เวลาในการสอบถามสอบสวนกันอยู่กว่าสามชั่วโมงนะครับ
หลังจากนั้นก็ได้พาตัวผู้ต้องสงสัยคนนี้ในภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่ฮะพาไปชี้จุดที่นำเจ้าเตี้ยไปทิ้งแถวถนนหลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลล้านนา
ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ผู้ต้องสงสัยคนนี้ยอมรับว่าพาเตี้ยออกจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จริง
ตามกล้องวงจรปิดนั่นแหละ เตี้ยกระโดดขึ้นรถเองนะ
แต่ก็ภาพก็เห็นว่าเขาจอดอยู่ใช่ไหม อ่า ใช่
แล้วก็เนี่ยเขาอาจจะเรียกอะไรเอาเป็นว่ามันกระโดดขึ้นรถเองเนี่ยเขาอ้างอย่างนี้
คือเอาเป็นว่าไม่ได้อุ้มขึ้นพี่เตี้ยวิ่งขึ้นไปเอง
แต่เรียกไม่เรียกเนี่ยอันนี้ก็พิสูจน์ไม่ได้
มันต้องไปขยายผลดูภาพเหมือนจังหวะต้นมงต้นไม้บังอะไรด้วยนะ
เอาเป็นว่าเขาบอกว่าเตี้ยเนี่ยกระโดดขึ้นรถเขาเอง
แล้วเขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนแล้วอ้างว่าเตี้ยเนี่ยไปกระโดดลงจากรถเขา แล้วถูกรถชนตาย
เขาอ้างว่าอยู่ดีเนี่ยเตี้ยกระโดดลงจากรถเขาแล้วไปถูกรถชนตาย
แต่ยอมรับว่าตอนนั้นกลัวความผิดก็เลยเอาศพของเจ้าเตี้ยเนี่ยนะ
ใส่ถุงแล้วไปทิ้งในจุดที่ไปเจอถุงแล้วก็ซากของมัน
ที่เห็นถุงสีขาวอยู่ข้างทางนะครับ
เรื่องต้นตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับผู้ชายคนนี้นะครับ
แต่ว่าลงบันทึกประจำวันเอาไว้เดี๋ยวจะต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอีกครั้งว่า
ตกลงแล้วสาเหตุที่แท้จริงมันจะเป็นยังไงกันแน่
เป็นไปตามที่ผู้ชายคนนี้กล่าวอ้างหรือเปล่า
แล้วมันก็มากระโดดขึ้นรถผมผมก็ขี่ไป
แล้วไปถึงจุดแถวนั้น หลัง แถวแถวถนน
มันก็กระโดดลงไปก็ถูกรถชนกลัวความผิดก็เลยเอามาทิ้งที่
ถนนหลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีรัชมงคลล้านนาอยู่ฝั่งตรงข้ามมช.
เขาบอกเขาสงสารที่เอาพี่เตี้ยไปด้วยเนี่ย
เพราะว่าเห็นว่ามันไม่ได้ออกไปเที่ยวเลยอยากพาไปเที่ยวข้างนอกบ้าง ครับ
ตั้งแต่วันนั้นนะครับจนมาถึงวันนี้เนี่ย
ก็เอาเป็นว่าตอนนี้ก็เจอสาเหตุในเบื้องต้นณขณะนี้แล้ว
ต้องไปขยายผลต่อแล้วว่ามันจะเป็นไปตามที่ผู้ชายที่อยู่ในกล้องวงจรปิด